มาต่อที่เรื่องนี้กันหน่อยนะครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นเจ้าของบ้านบอกว่าเธอไปเจอเรื่องแปลก
ดูแล้วก็แปลกอยู่เหมือนกัน แปลกจริง แปลกจริง
เธอบอกว่าบ้านเนี่ยต้องรีโนเวท เพราะตกทอดกันมาหลายรุ่นอืม
ไม่ใช่บ้านร้างนะก็รุ่นต่อรุ่นเนี่ยเธอต้องรีโนเวทนะต้องทำใหม่นะครับ
ปรากฏว่าไปเจอกางเกงชั้นในเก่าเปื้อนเลือด ฝังอยู่ตรงนี้ฮะ
ใต้เสาบันไดขึ้นชั้นสองเนี่ย ไม่ใช่ตัวสองตัวนะฮะ สิบสองตัว อ่าสิบสองตัวนะครับ อืม ค่ะ
กางเกงชั้นในเปื้อนเลือดทำไมมันต้องเปื้อนเลือดด้วยแล้วเป็นกางเกงชั้นใน
แล้วไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงสิบสองตัว เออบังเอิญหรือตั้งใจฝัง หรืออะไรยังไง
บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนโพสต์เอาไว้นะครับ
บอกเป็นเรื่องราวชวนขนหัวลุกนะเรื่องราวแปลกที่เกิดขึ้นกับบ้านของเธอ
กำลังรีโนเวทนะครับอยู่ที่ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
คือบ้านเนี่ยซื้อต่อมาจากญาติ สร้างอยู่กันตั้งแต่รุ่นป้า
ก่อนจะตกมาถึงรุ่นของเธอไม่ใช่บ้านร้างแต่ต้องปรับปรุงใหม่เพื่ออยู่อาศัย
ทีนี้ช่วงปรับปรุงใหม่เนี่ย ตอนที่ช่างถอนเสาแล้วก็รื้อบันไดขึ้นมาทีละเสา
เจอกางเกงชั้นในเปื้อนเลือดสามตัวก่อนนะทีแรกคิดว่าไอ้เสามันจะเป็นหลุมใช่ไหม
ทีแรกเจอสามตัวหลุมหนึ่งคิดว่าเออเจอหลุมเดียวนะก็แม่ก็บอกเนี่ยเจอในหลุม
ก็ดึงออกมาทีละตัว คือพอดึงขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสี่ตัว ทั้งหมดสี่หลุมทั้งหมดสี่หลุม
เจอหลุมละสามตัวรวมแล้วเนี่ยมีสี่เสาเนี่ยสี่หลุมเนี่ยสามตัว
หลุมละสามตัวเนี่ยรวมละสิบสองตัวเป็นกางเกงชั้นในเปื้อนเลือดหมดเลย
แล้วทำไมต้องอยู่ตรงที่เป็นจุดเสาสี่เสานี่ฮะ ซึ่งมองแล้วมันไม่ใช่เรื่องการแบบขยะ
แบบมาทิ้งขยะมาทิ้งไว้ตรงนี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ น่าจะเป็นการจงใจฝังเอาไว้มากกว่า
แต่มันคืออะไร ตอนนั้นแม่ของเธอก็เลยเอากางเกงชั้นในที่เจอเนี่ยไปเผากลางแจ้ง
แต่มันก็ยังไม่หมดนะฮะมันก็เหลือซากอยู่นะเธอก็พยายามตามหาข้อมูลจากเจ้าของบ้านเดิม
จากช่างที่เคยสร้างบ้านตั้งแต่รุ่นแรกทำให้ทราบว่ามีช่างเนี่ยมาทำบ้านรุ่นนี้อยู่สองรุ่น
รุ่นแรกคือเมื่อสี่สิบปีก่อนซึ่งตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้
ส่วนรุ่นที่สองเป็นรุ่นที่มาก่อปูนทับ ก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ
เพราะรุ่นที่สองที่เข้ามาเนี่ยเขามาก่อปูนคือมันมีเสาอยู่แล้ว
เธอเนี่ยรุ่นที่สาม อยากจะรีโนเวทก็ถอนเสาถอนเสาสี่เสา
มีสี่หลุมเจอกางเกงชั้นในหลุมละสามตัวกางเกงชั้นในเปื้อนเลือด
แต่รุ่นแรกโอ้โหตั้งสี่สิบกว่าปีก่อนคุณเขียนมาสอน เขาบอกเขาติดต่อไม่ได้เขาไปเขาหาช่างเขาหาเจ้าของบ้านรุ่นแรกๆไม่เจอแล้ว ใครมาฝังไว้
คือถ้าเกิดว่าจะทิ้งขยะเขาจะทิ้งอย่างนี้เหรอ หรือจะ ใช่
ว่ามันเป็นของที่แบบไม่เป็นมงคลทำของทำอะไรหรือเปล่า
ใช่เขาก็กังวลไงใช่ไหมเออว่ามันมีอะไรทำพิธีอะไรไว้
เธอบอกว่า ช่างรุ่นที่สองบอกเทปูนอย่างเดียวเทปูนทับไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น
ฝั่งญาติของ ทางญาติเนี่ยนะพอไปถามเนี่ยนะ
บอกว่าที่อยู่กันมาเนี่ยก็ไม่รู้นะว่ามี ที่อยู่กันมาเนี่ยแล้วเธอมาซื้อต่อเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามี
แล้วเธอบ้านหลังเนี้ยซื้อต่อจากป้าก็ติดต่อป้าไม่ได้ ก็เลยเชื่อว่าป้าก็
ก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันมั้ง ท่านผู้ชมครับเราถามข้อมูลไปยัง อืม
ตอนซื้อบ้านมาแล้วมาทำบ้านใหม่ก็บอกเจ้าที่เจ้าทางกลางบ้านว่าเออเรามาซื้อบ้านนะ
จะปรับปรุงทำให้สวยขึ้นขอให้ช่วยสนับสนุนให้สะดวกเงินทองไหลมาเทมา
จะได้มีเงินซ่อมบ้าน ท่านจะได้อยู่กันสบายขึ้นเจ้าที่เจ้าทาง พูดเสร็จลมพัดมา
ตอนนั้นขนลุก คิดว่าเจ้าที่เจ้าทางต้องมาตอบรับแน่จากนั้นก็เริ่มทำบ้านนะครับ
คุณสิริวัลบอกว่า ตัวเธอเนี่ยมีเชื้อเขมรพอทราบข่าวเรื่องนี้เนี่ย
ตกใจมากนะฮะเป็นกังวลด้วย ไปหาหมอขาว ไปหาหมอนะฮะ
เป็นหมอนะฮะชื่อหมอลักษณะหมอทางบ้านอะไรพวกนี้นะครับ
ชื่อลุงนวลนะให้ให้เป็นคนแก้ของอะก็ให้มาแก้ของให้
เขาบอกเป็นของไม่ดี จะทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยร้อนรนอยู่ไม่ได้
หากมีคู่เนี่ยจะต้องจากกัน ญาติเราก็เป็นแบบนั้นจริง
เขาบอกอย่างนั้นนะฮะทะเลาะกันตลอดเลยทีแรกคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะ
อ่าไม่ใช่เรื่องของเล่นของเล่นของอะไร หมอบอกว่าจะเอาไม้สะเดาฟ้าผ่า
มาใช้แก้ของ แล้วจะให้พระมาสวดทำบุญบ้านใหญ่ก่อนเข้าอยู่อ่า
แล้วอยากฝากคนซื้อบ้านมือสองว่าไม่ต้องกังวลที่ซื้อบ้านมือสอง
ไม่ได้เป็นทุกหลังอาจมีเราที่โชคดีที่เจอของไม่ดีในบ้าน
หรืออาจจะมีอะไรดนใจให้เรารื้อก็ได้ อืมเพราะว่าคนเห็นข่าวเนี้ย
เขาจะกังวลใจไง เวลาซื้อบ้านมือสอง อืม
ซื้ออะไรจะเจอแบบลักษณะคล้ายกันแบบนี้หรือเปล่า
เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้เนอะนี่นะคะ
ล่าสุดวันนี้นะคะตัวเจ้าของบ้านค่ะนางสาวสิริวัล
โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น เธอบอกว่าขอให้มองเป็นเรื่องดี
เป็นความโชคดีให้โชคให้ลาบขอบพระคุณทุกความคิดเห็น
ไม่เคยมีความคิดที่ไม่ดีหรือหิวแสงอะไรเลย หลายคำตอบเขียนเพื่อเป็นกลางอืม
เพื่อหาทางแก้ไข ส่วนตัวมองว่ามันก็เป็นความรู้ใหม่
ขอโทษทุกท่านที่เกี่ยวข้องด้วยสรุปแล้วบ้านนี้อยู่แล้วดีค่ะ อืม
บางคนก็ไปคอมเมนต์ถามเธอหิวแสงหรือเปล่าเรื่องจริงหรือเปล่า
หรืออะไรแบบเนี้ย เธอก็บอกว่าเผาหมดแล้วมันเหลือแต่ซาก อืม
แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องดีนั่นแหละ
ถือว่าเป็นเรื่องดีจะได้สบายใจไปดีกว่า ครับ นะคะ